แล้วก็ที่สำคัญคือมันมีคูน้ำอยู่ด้วย
ปรากฏว่ามีคนมาพบ

แต่พอมองไปมองมาไม่ใช่ตุ๊กตาแล้ว

แล้วก็ที่เขาบอกว่าตอนแรกไม่คิดว่าเป็นศพนะ
เพราะว่าคนที่ใช้เส้นทางตรงนี้แล้วก็มาพบเนี่ย
เขาบอกมันไม่มีกลิ่นเหม็น
แต่มองไปมองมาเอ้าศพนี่คุณ

ใช่ค่ะแต่คือยังระบุไม่ได้เลยนะ

กู้ภัยก็มาทีมแพทย์ก็มาเข้าตรวจสอบ

พบศพอยู่ในคูน้ำริมถนนโพทองทางพระ
ในพื้นที่หมู่สี่ตะบนอ่างแก้วอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองนะครับ
สภาพศพที่พบนะฮะขออภัยคุณผู้ชม
คือเน่าเฟะแล้วไม่ทราบว่าเป็นชายหรือหญิง
ลำตัวขาดสองท่อนท่อนล่างสวมกางเกงยีนขายาวนะครับ
ท่อนบนก็ เรียกว่าขออภัยอีกที
คือเละเลยล่ะครับแล้วก็ลอยอยู่ในน้ำนะครับ
ส่วนลำตัวสวมเสื้อยืดสีขาว
แขนทั้งสองข้างหายไปเหลือเพียงกระดูกบางส่วนช่วงหัวไหล่
ก็คาดว่าศพนี้นะเสียชีวิตไม่ต่ำกว่าหนึ่งสัปดาห์นะครับ
ตรวจสอบริมถนนใกล้กับจุดพบศพ
ไปพบนี่ฮะเหล็กข้ออ้อยขนาดผ่าศูนย์กลาง หนึ่ง นิ้วยาว สาม ฟุต
และกันไกลตัดเหล็กขนาดใหญ่ตกอยู่

หลักฐานตรงนี้สำคัญนะคุณนะจะชี้ชัดว่า
คนที่เสียชีวิตเป็นใครหรือว่ามาทำอะไรตรงนี้นะครับ

เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนหน้านี้มีน้องผู้หญิง
นำเศษใบไม้มาทิ้งข้างทางตรงข้ามกับสถานีวิทยุชุมชน
ตอนแรกน้องผู้หญิงก็คิดว่าเป็นตุ๊กตาลอยอยู่ในคูน้ำ
แล้วก็กลับมาบอกเขาตัวเขาเองก็ไปดูให้แน่ใจ
พอเข้าไปดูใกล้ต้องพังงะเมื่อพบว่าเป็นศพ
แล้วก็โทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้เข้าตรวจสอบ
ก็ไม่มั่นใจว่าศพนี้ถูกฆาตกรรมอุบัติเหตุ
หรืออะไรที่มาตายตรงนี้นะฮะ เพราะว่าเส้นนี้มันเคยโดนลักตัดบ่อย รปชเพิ่งมาติดมาเดินสายไฟได้สองสามอาทิตย์ ครับ เพราะมันดับอยู่นานแล้วเขาเพิ่งมาต่อสายไฟได้สองสามอาทิตย์ได้ แต่นี่ก็น่าจะน่าจะเกินสองอาทิตย์อะดูแล้ว แต่มันไม่มีกลิ่นนะไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรเลยนะไม่มีว่าอะไรจะโชยเลยอะ เนี่ย

ตำรวจก็ต้องนำส่งศพชนะสูตรที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงต่อไปนะครับ
ทีนี้ความคืบหน้าในคดีนี้นะฮะ

สอบถามพนักงานสอบสวนสพโพทอง
พนักงานก็บอกว่าศพของผู้เสียชีวิต

พบอุปกรณ์ที่น่าจะนำมาตัดสายไฟ

แฉลงน่าจะเป็นแฉลงที่เขาใช้งัดสายไฟออกมา

สันนิษฐานคาดว่าผู้ตายแอบมาขโมยลักลอบตัดสายไฟริมทาง
เกิดไฟดูดไฟช็อตทำให้เสียชีวิต
และการเสียชีวิตน่าจะเสียชีวิตมาแล้วสองสัปดาห์นะครับ
ที่ผ่านมาในพื้นที่จังหวัดอ่างทองยังไม่มีการรับแจ้งเรื่องคนหาย
ซึ่งก็ต้องรอชนะสูตรอย่างละเอียดและรอญาติมาประสาน
แต่กว่าจะรอญาติได้มันต้องแบบพิสูจน์ให้รู้นะ

เพราะว่าสภาพศพก็ค่อนข้างจะตรวจอัตลักษณ์บุคคลได้ยากแล้วนะฮะ